กีฬานะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของฟุตบอลหญิงดีกว่านะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราทราบแล้วว่าเราอยู่ในสายที่ไม่ได้หนัก
แล้วมีโอกาสในการผ่านเข้าสู่บอลโลกรอบสุดท้ายเลย

ก็ถ้าไม่พลาดเองนะครับแล้วก็เล่นไม่กดดันเนี่ย
เชื่อว่าโอกาสที่ไทยจะเข้ารอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติในฐานะอันดับสองกลุ่มเนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยเราก็คงจะไปสู้กับจีน

การล่าตัวชิงแชมป์โลกในครั้งนี้มันก็
เกิดขึ้นก่อนหลังจากที่เราเล่นในรอบคันเลือกของชิงแชมป์เอเชีย

ก็เราเนี่ยจับสลากถือว่ามือเราดีนะ นะจริงๆเราไม่จับเองหรอกอืม
แต่ว่าพูดถึงว่าก็ในทางโชคเรามีโชคค่อนข้างดีเลย
มันก็ทำให้เราเนี่ยถูกจัดอยู่ในโถที่สามนะครับมันก็เลยเจองานที่ค่อนข้างที่จะกำลังดี
แล้วก็ด้วยความที่ว่าจอแดนเขาก็สูสีกับเราด้วย
เราก็มีโอกาสได้เห็นความเคลื่อนไหวของจอแดนอยู่แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ
ร่วมกับเจ้าภาพก็คือจอแดนนะคะแล้วก็ทีมที่หนักหน่อยนั่นก็คือจีน

ก็มีตั้งแต่ญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลียเกาหลีใต้แล้วก็เวียดนาม

แต่พอไปอยู่แบบนั้นแล้วก็เป็นงานที่เวียดนามนั้นต้องทำใจไว้รอ
ส่วนไทยนะครับในเมื่ออยู่กลุ่มสบายแล้วก็อย่าคิดแต่เพียงแค่ว่าโอ้มีโอกาสในการเข้ารอบแล้ว
ก็ต้องเตรียมทีมให้ต่อเนื่องเพราะว่าถ้าผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้
เราก็ต้องทำผลงานให้ดีกว่าเดิมจากครั้งที่แล้วที่เรานั้นได้๓คะแนนมาแล้ว
ตอนนั้นก็ควรจะมองถึงการเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ไหม
เลยว่าทำผลงานให้ดีในรอบแรกด้วยการมีมากกว่าสาม

ซึ่งนัดนี้ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองวันที่หกเมษา
จากนั้นวันที่เก้าก็ถือว่าเป็นเกมชี้ชะตาแล้วกัน
ให้ชนะไว้เราก็มีโอกาสแล้วนะครับซึ่งแมทสุดท้ายก็คือสิบสองเมษายน
เพราะว่านอกจากจะได้เล่นในบ้านของตัวเองมีเสียงกองเชียร์แล้วนะคะ
และนัดที่สองมาเจอจีนก็เหมือนแบบขวัญกำลังใจมา ขณะที่เราเนี่ยเจอจีนก่อน
ก็แน่นอนนะครับมันก็เป็นเรื่องของจังหวะนะครับจังหวะแล้วก็มีต้องมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
แต่สุดท้ายถ้าเตรียมทีมเต็มที่เนี่ยมันมีโอกาสอยู่
พูดถึงว่าการเจอกันนะครับที่เราได้มีโอกาสได้เห็นสองเกม
ก็คือเกมที่เราชนะจอแดนสามศูนย์ก่อนแล้วก็เกมเมื่อวานเราแพ้หนึ่งต่อสอง
มันก็มองเห็นได้ว่าจริงแล้วเนี่ยตัวแปรสำคัญเนี่ยมันก็คือการเตรียมทีมเลย
เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับระหว่างไทยกับจอแดน